ที่กลางทะเลหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
มีคนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งลอยมาแล้วก็ลักษณะเหมือนชาวต่างชาติ
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปรากฏว่าเป็นหญิงสาวชาวฝรั่งเศสนะคะ
เสียชีวิตแล้วก็ลอยมากลางทะเลแต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเบื้องต้นตอนนี้
ยังไม่รู้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะตำรวจสพบผุดค่ะเข้าไปตรวจสอบนะคะ
นี่ก็เขาไปเจอศพเป็นผู้หญิงชาวต่างชาติลอยมาใกล้กับชายหาดอ่าวท้องเกด
ที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิต
นอนอยู่ในเรือที่กู้ภัยนำกลับเข้าฝั่ง สภาพศพใส่เสื้อกล้ามสีขาว
กางเกงยีนขาสั้นมีแผลที่หน้าผากค่ะเป็นลักษณะของรอยแตกรอยถลอกคล้ายๆกับถูกกระแทกด้วยของแข็ง
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนพบศพประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
จากการสอบสวนพนักงานโรงแรมที่อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพนะคะ
นายสุวรรณชัยสังครัฐเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเที่ยงวันนี้
พนักงานของโรงแรมเห็นศพของผู้หญิงคนนี้ค่ะลอยอยู่ในทะเลที่หน้าโรงแรม
ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้ตรวจสอบแล้วก็พายเรือออกไป

ไม่ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยในบริเวณใกล้ๆนี้ไม่เคยครับ ตอนนี้เราไปเจอสภาพศพเป็นไงครับ อืมหมายถึงว่าตอนนี้มองเห็นชัดแล้วเขาก็อยู่นอนคว่ำแล้วก็ขึ้นลอยใช่ ลอยอย่างนั้นเลย ก็แจ้ง ไม่ไม่ไม่น้องเขาอีกคนนึงเมื่อกี้ไปเอาเรืออะไรมามันมันเจออีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยแจ้งก็เลย แล้วออกไปรับเอง
คลื่นก็ซัดมาเรื่อยเรื่อยเพราะฝั่งนู้นมันลงไม่ได้คลื่นมันแรง
เคยเห็นไหมเคยเห็นขนาดนี้

ศพนี้เป็นศพของนางอิสเบลไบลี่อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวฝรั่งเศสค่ะ
คือเพื่อนของอิซาเบลเนี่ยชื่อว่านาตาลีเขาก็ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
พอเห็นศพเพื่อนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ
แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับผู้เสียชีวิตก็คือนางอิสเบลมาประมาณสองปีแล้ว ครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตยังไม่ได้ทำงานแต่ว่าเรียนภาษาอยู่ที่โรงเรียนสอนภาษาบนเกาะสมุย
โมงเช้าวันนี้ค่ะนางอิสเบลขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่พัก
แล้วก็บอกเพื่อนว่าจะไปเที่ยวน้ำตก แล้วก็หายไปเลย
เพื่อนได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อีกทีก็คือเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
ที่ผ่านมาก็เคยบ่นให้ฟังเหมือนกันว่ามีปัญหาครอบครัวแต่ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไร
กำลังออกค้นหารถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียชีวิตขี่ออกจากที่พัก
ตามคำให้การของเพื่อนก็จะต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็มีรอยบาดแผลอยู่ที่หน้าผากด้วยใช่ค่ะนะฮะ